ที่จังหวัดตราดสภาเด็กร่วมกับโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม
โดยมีนายสุรเชษแก้วคำนายอำเภอครองใหญ่
เป็นประธานเปิดโครงการสร้างสังกอบ้านปลา
และเก็บขยะเขื่อนกั้นท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่
คณะครูนักเรียนโรงเรียนครองใหญ่วิทยาคมกลุ่มประมงพื้นบ้าน
กู้ภัยสภาเด็กนักเรียนและเยาวชนอำเภอคลองใหญ่เข้าร่วมงานกว่าร้อยคน
โดยการจัดเก็บขยะบริเวณเขื่อนกั้นท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่
ความยาวของเขื่อนสองกิโลเมตร
ทั้งนี้อำเภอครองใหญ่เป็นพื้นที่ติดทะเล
ชาวบ้านมีอาชีพประมงปัจจุบันประชากรเพิ่มขึ้น
มีการขยายตัวของที่อยู่เกิดปัญหาการลุกล้ำพื้นที่ชายเลน
ทำให้ระบบนิเวศทางทะเลที่เคยอุดมสมบูรณ์ลดลง
ทะเลหาได้ยากกระทบความเป็นอยู่ของชาวประมงพื้นบ้าน
ทางสภาเด็กและเยาวชนอำเภอครองใหญ่จึงจัดโครงการนี้
เพื่อฟื้นฟูพันธุ์สัตว์น้ำและกำจัดปัญหาขยะทางทะเลอีกทางหนึ่งด้วย